คราวนี้ไปดูเหตุการณ์หัวร้อนบนท้องถนนค่ะ
เป็นการวิวาทะกันระหว่างรถตู้โดยสารกับรถกระบะแวน
สุดท้ายมันจะหาข้อสรุปได้ไหมเดี๋ยวลองดูคลิปนี้ก่อนค่ะ ครับ
นี่นะคะปาดมาตั้งแต่สะพานตั้งแต่ตรงนู้นแล้วนะคะ

ปาดแล้วก็ชนที่กระจกกัน

ทะเบียนรถนะคะเดี๋ยวจะไปแจ้งขนส่ง ค่ะ นี่นะคะ
หน้าตาคนขับเดี๋ยวจะแจ้งขนส่งค่ะ
ครับก็คุณเป็นคนปาดหน้าผม
ปาดหน้า มึงมึง ดู อะ อะดู ดู
ดูค่ะดูดูกล้องไหมคะ

พี่ จบแล้ว ขอขอโทษ
นะคะเสียเวลาขอโทษนะคะทำให้เสียเวลาค่ะ นี่แหละค่ะ

ใช่ก็ไม่รู้แหละว่าใครขับปาดใคร
แต่ว่าฝ่ายหญิงคนที่ถ่ายคลิปเขาก็อ้างนะคะ
เข้ามาจนเฉียวชนกับกระบะแวนของเธอนะคะ
ทีนี้คนขับรถตู้โดยสารก็อย่างที่คุณผู้ชมได้ยิน
ก็อ้างว่ารถของฝ่ายหญิงคนที่ถ่ายคลิปนั่นแหละ

เพจอยากดังเขาจัดให้อยากดังเดี๋ยวจัดให้เนี่ยเขาเอามาโพสต์ไว้
อย่าหัวร้อนรักษาปฏิบัติตามกฎจราจรอย่างเคร่งครัด ทีนี้พอคลิปนี้มันถูกแชร์ออกไป ครับ
คุณคือคนก็แสดงความคิดเห็นกันเยอะ

บางคนเขาก็จะบอกไงบอกว่าเอ๊ะดูแล้วเนี่ย
รถตู้โดยสารน่าจะขับปาดเข้าเลนใน

เขากำลังจะปาดเข้าเลนในเห็นไหมคะมันคล่อมอยู่แบบนี้

คลิปสั้นแค่นี้มันตัดสินอะไรไม่ได้
เดี๋ยวต้องให้ตำรวจไหมให้ประกันทั้งสองฝ่ายไหม
ชี้ว่าใครถูกใครผิดต่อไป
นี่ก็เอามาให้ดูเนี่ยนะคะเป็นเรื่องหัวร้อนบนท้องถนนค่ะ